จากคุณแม่มาต่อกันที่คุณพ่อกันบ้างดีกว่าค่ะ

คือต้องบอกว่าเป็นอีกปีนึงนะคุณผู้ชม
หนักหนาสาหัสมากสำหรับคุณพ่อพีชทองเจือนะ
เพราะว่าลูกเนี่ยป่วยกันทั้งสองคนเลย
คนแรกเนี่ยก็คือน้องเซย่าค่ะคุณผู้ชมลูกสาวคนโต
คือน้องเซย่าเนี่ยเขามีอาการไทรอยด์
ตอนที่เดินทางไปเรียนที่เกาหลีมีอาการผมร่วงอย่างหนักนะคะ
เครียดจัดแล้วก็ประจำเดือนไม่มาถึงเก้าเดือน
แถมน้ำหนักตัวเนี่ยพุ่งไปถึงสิบสี่กิโล
คือน้องเป็นผู้หญิงอะการที่น้ำหนักตัวมันเพิ่มขึ้นมันก็

มันเป็นภาวะแบบคนเราผู้หญิงดูแลรูปร่าง
แล้วน้องกำลังโตน้องกำลังเป็นสาวไง

น้องโรเตอร์ลูกชายคนเล็กก็ประสบอุบัติเหตุ
บิดจากการเล่นเซิร์ฟสเก็ตค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยรักษาหายแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
พีชบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เรียกว่ายิ่งกว่าการฟาดเคราะห์อีก

ยังเชื่อมั่นว่าด้วยพลังใจจากคนในครอบครัว
ลูกจะกลับมาแข็งแรงและใช้ชีวิตได้ตามปกติอย่างแน่นอนค่ะ

หน้าก็ดีขึ้นก็น้ำหนักลดลงเรื่อย

เดินได้ปกติแต่ว่ายังเล่นหนักไม่ค่อยได้
แต่ก็เริ่มเล่นแล้วเล่นเบาเราก็ประคองกันไป
คนไหนมีปัญหาก็หันไปช่วยกันโฟกัสคนนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อพีชนะ
อย่างที่คุณพ่อบอกนั่นแหละว่ากำลังใจจากคนในครอบครัวนี่แหละ

แต่ดูจากน้องโรเตอร์น้องเซย่าแล้วยังดูแข็งแรงน่ารักสดใสอยู่เลยนะ
ใช่นะคะบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเข้าใจนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชมครอบครัวเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะ
แล้วก็ขอให้น้องทั้งสองคนนะคะอาการดีขึ้นเร็วก็แล้วกันเนาะ

ใช่ค่ะ นะคะคุณผู้ชมค่ะต่อ